ใช่ค่ะสำหรับชาวราศีเมษนะ
เป็นราศีที่น่าจับตามองนะคะ

คือดวงของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบ
แต่ว่าชาวราศีเมษฟังอย่างนี้อย่าเพิ่งแบบ
โอ้จะไปซื้อบ้านจะไปทำอะไร

มีโอกาสได้ลาบแต่ว่าได้ลาบแบบพอ
หอมปากหอมคอเท่านั้น

เล็กน้อยตัวสองตัว

แล้วอยากจะได้อยากจะได้ของเป็นล้านอันนี้ไม่ได้
ต้องแล้วแล้วเรื่องของดวงการเงินเป็นยังไง

คือถ้าสมมุติในเรื่องของเงินขาเข้าเนี่ย

ว่าในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษนะคะ
คือมีเกณฑ์ในเรื่องของค่าใช้จ่าย อ่า ค่ะ
ค่ะเอ๊ะดิฉันอยู่ราศีเมษหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่ายังไงก็มีสติเอาไว้นะเป็นกำลังใจ
ให้นะคะส่วนราศีต่อไปที่มีเก
ในช่วงเนี้ยโอ้โหแบบเตรียมกระดาษทิชชู่ไว้ซับ
คือช่วงนี้ชาวราศีพฤกษกมีเรื่องให้เหนื่อยใจหลายเรื่อง
แต่ว่ามีเพียงเรื่องเดียวเท่านั้นที่แบบโอ้ทำให้ใจชื้นขึ้นมา
ก็คือเรื่องโชคลาภ อ่านะคะ โชคลาภ
คือดวงเนี่ยมีโอกาสได้โชคได้ลาบแบบไม่คาดฝันไม่คาดคิดนะคะ
คือบางคนที่แบบอุ้ยฝันฝันไอ้พวกฝันฝันเนี่ยไม่ค่อยได้
แต่พวกที่แบบไม่ฝันเนี่ยไม่คิดว่าจะได้

ก็จะมากันแบบนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยเรื่องอื่น
แต่ก็อาจจะมีเรื่องดีให้ใจชื้นขึ้นมาบ้างสำหรับราศีพฤศพ

ศีตุ ล ใช่ค่ะ แล้วชาวราศีตุลนะคะก็พอๆกับชาวราศีพฤษภเลย
ก็คือชีวิตในช่วงนี้เนี่ยก็คือเจอศึกหนักเจออุปสรรคเจออะไรเยอะแยะมากมายนะคะ
แต่ว่ามีเรื่องดีก็คือเรื่องของโชคลาภนั่น

ใช่เลยค่ะชาวราศีตุลนะคะนอกจากที่จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการแบบลงทุนระยะสั้น
ลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงอย่างในวันนี้ก็ความเสี่ยงสูงอยู่นะ
ก็ยังมีโอกาสที่จะได้โชคลาภอีกทางหนึ่งก็คือโชคลาภจากการทำงาน ทำงาน
โชคลาภจากการทำงานเช่นในช่วงนี้อาจจะทำงานแล้วได้รับผลตอบแทนมาก
หรือว่าโชคลาภจากการลงทุนระยะยาวช่วงนี้ก็ถือว่าดี
มาจากน้ำพักน้ำแรงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็วางแผนการลงทุนดีด้วยสำหรับราศีตุล
นี่มันสามราศีที่มีเกณฑ์จะได้ลาบสมใจ
แต่ราศีอื่นอย่างเราสองคนอย่างคุณผู้ชมบางคนที่ดูอยู่

แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเปิดไฟอลังการดาวล้านดวงทั้งบ้าน

บางจุดพอไม่ใช่คุณผู้ชมดูทีวีอยู่

หน้าบ้านหรือว่าจุดที่แบบอยากให้แสงสว่างเข้ามาก็ได้

อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือการเคลียร์พื้นที่บริเวณหน้าบ้านให้สะอาด
ที่เหรอก็อารมณ์คล้ายเก็บกวาดหน้าบ้านนั่นแหละ นะคะ
ก็คือถ้าสมมุติว่าหน้าบ้านของเราลกนะคะโชคลาภมันจะเข้าบ้านได้ยาก

คนจะเข้าบ้านยังลำบากแล้วโชคลาภมันจะมาได้ยังไง

แล้วอย่างนี้คือถ้าเคลียร์แล้วแปลว่าเราต้องทำความสะอาดต้องกวาดบ้านไหมคะ

ห้ามก็คือให้เราเนี่ยคือเก็บของอย่างเดียว

เพราะว่าถ้าสมมุติเรากวาดบ้านเนี่ยก็คือกวาดโชคลาภออกไป

เอานะยังไงอย่าเพิ่งกวาดวันนี้
เพราะว่าวันนี้เผลอไม่มีแรงกว่า
ตั้งหน้าตั้งตาดูไทยรัฐทีวีกันไปนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีด้วยช่วงนี้ขอบคุณหมอไก่มากขอบคุณค่ะ